คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันด้วยบ้างดีกว่านะคะ
กับนางเอกคนนี้ค่ะแป้งสรรชัดนะคะ
แสดงจากซีรีส์แก๊งป่วนสืบข่าว

ร้อนจากในกองละครเรื่องนี้มันเกิดเรื่องขึ้นแล้วค่ะ

เรื่องของเรื่องก็คือนักแสดงรับเชิญที่มารับบทเป็นคุณแม่ของสาวแป้งในเรื่องเนี่ยนะ
ดูเลยคุณอาเสื้อส้มก็คือคุณอาแท้ของสาวแป้ง

ชื่อว่าพี่เปิ้ลขลาซึ่งก็เป็นนักแสดงที่เคยมีผลงานทางหน้าจอมาบ้างแล้ว
คุณผู้ชมเคยคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเนาะ
เป็นนางเอกจากจากวงมาด้วย
แต่การมาเล่นซีรีส์เรื่องนี้ถือเป็นครั้งแรกที่อากับหลานได้มาร่วมงานกันแบบเต็มตัว
เรือนขวัญตาเหมือนกันเลยอะ
ตาหวานนะตาแบบว่าโตเป็นไข่หานะ
คือเพิ่งมารู้ว่าเป็นญาติกันเพราะเรื่องนี้
เออเลิศนะคะทำเอาสาวแป้งเนี่ยอดตื่นเต้นไม่ได้

เวลาไปทำงานแบบในในกองละครอะไรอย่างเงี้ย อืม
อุ้ยคนนั้นก็ญาติอุ้ยคนนั้นก็ญาติเออ

อบอุ่นมากไป ฟังเสียงค่ะ เออ

หนูเล่นละครเรื่องไหนจริงแล้วปกติจะเจอคุณพ่อบ่อยมากใช่ไหมคะ
เรื่องนี้ก็คิดว่าเอ๊ะเราไม่น่าจะมีใครที่แบบเป็นญาติพี่น้องเราอะไรอย่างนี้

ไม่รู้ค่ะไม่รู้แต่ว่าแอบแบบว่า
เอ๊ะมีคนนู้นคนนี้หลุดมานิดนึง

อะไรอย่างนี้แอบได้ยินแอบได้ยินอะไรอย่างนี้

จริงแล้วพี่เปิ้ลนะคะใช่

ทุกวันนี้นะทำงานแทบไม่เจอใครแล้วนะ

นักแสดงคนอื่นนี่คือเป็นรวมญาติ

อาจจะเป็นญาติกันก็ได้แจ๊กกะลีน อาจจะไปที่นครศรีเลยก็ได้ว่าใจพรือ

ไม่ใช่อะไรนะคุณผู้ชมเวลาเล่าข่าวเราไปนครศรี

คนคลอด เป็นคนนครศรีธรรมราช

อาจจะเป็นญาติกันก็ได้ อะพูด